คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูเรื่องนี้หน่อยค่ะ

ถือมีดมานะไปขู่เพื่อนบ้านด้วย

แล้วแถมนะคุณยังปลาขวานใส่กำแพง

มีเด็กเล็กเอ่ยมีผู้สูงอายุเอ่ย

ฉันทนแบบนี้มาสองปีแล้วจ้า

กลางคืนเขาออกมาตะโกนด่าเลยนะ
เขาอยู่ในรอบรั้วขอบบ้านเขาแหละ

ใช่ค่ะเนี่ยเขาแอบถ่ายคลิปเอาไว้นะคุณผู้ชม
ผู้ชายคนนี้เนี่ยยืนตะโกย

แต่ไม่รู้ว่าโวยวายว่าอะไรค่ะมันฟังไม่รู้เรื่องเลย
โยนขวานใส่กำแพงของบ้านข้างบ้าง

เคยถือมีดมาแล้วก็มาขู่ว่า
จะฆ่าเพื่อนบ้านหลายรอบแล้ว

เด็กอย่างนี้คนแก่อย่างนี้

ฉันไม่ไหวแล้วว่าอยู่แบบนี้สุขภาพจิตเสีย

ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็เลยไปเลย

ผู้สื่อข่าวของเราก็กลัวไปคุยกับเพื่อนบ้านดีกว่า
ถามเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับผู้ชายเสื้อส้ม

เราไปคุยกับคุณวิไลวัน

มีอาการทางจิตประสาทอยู่บ้านคนเดียว

เขามีอาการแบบนี้แล้วเขากินคงกินข้าวยังไง

แม่เขาเอาข้าวเอาน้ำมาส่งให้
บ้านของพ่อแม่ไม่ได้อยู่หลังนี้หรอก

คุ้มคลั่งแบบนี้มาสองปีแล้ว

ชาวบ้านเองสายหัวทนไม่ไหว

บางวันขวานก็กลัวจะลอยมาใส่บ้านฉันเหลือเกิน
บางวันก็ถือมีดไปขู่ฆ่าเพื่อนบ้าน

เขาจะเอามีดไปก่อเหตุจริงหรือเปล่า

จะสามปีแล้วนะคะ
เขาจะโยนค้อนโยนเหล็กอย่างนี้ค่ะ

แต่ว่าโยนอยู่ในบ้านเขานะคะ แล้ว
เขาก็จะร้องด่าตะโกนด่าพวกเราอะค่ะทุกคืนเลย
ด่าแบบหยาบคายมากเลย
ฟังแล้วก็สุขภาพจิตแย่คุณเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่มาจะสามปีแล้ว
ใช่ทั้งคว่างปลาสิ่งของขวานเขินอาวงอาวุธใส่บ้าน
แล้วก็เนี่ยยังด่ากันทุกวัน จิตเสียนะจิตตกหมด ใช่ค่ะ
ถูกต้องจะถามว่าจะให้เพื่อนบ้านย้ายหนีเหรอมันก็ใช่เรื่องไง
ทำยังไงดีผู้ชายคนนี้ควรจะให้เจ้าหน้าที่เอาไปบำบัดไหม
ทีนี้เจ้าหน้าที่ค่ะลงพื้นที่เลยแล้วไปคุมตัวชายเสื้อส้มคนนี้
จับได้แล้วนะจับได้ที่กลางสวนยางพาราเลย
แล้วก็ไปคุยกับพ่อแม่ของผู้ชายคนนี้
เดี๋ยวจะขอเอาตัวลูกชายไปรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวทนะ
ท้ายที่สุดพอคุมตัวได้เอาใส่ท้ายกระบะของตำรวจเนี่ยนะคะ
แล้วก็ไปโรงพยาบาลเลยนะคะ